วันนี้ก็เริ่มทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดกันแล้วนะครับ
สำหรับท่านที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพนะฮะหรือว่าจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด
มาทำงานกันก็สงครานนี่แหละได้กลับบ้านกันแบบยาวสักทีนึง

เดี๋ยวเราไปตรวจสอบไปไล่เรียงดูหน่อยนะครับ
ว่าการเดินทางวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาซึ่งเชื่อว่าคนจะออกกันเยอะมาก
เนื่องจากพรุ่งนี้ราชการปิดแล้วเอกชนที่ลากันได้พรุ่งนี้ก็สบายแล้ว

ตั้งแต่ช่วงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีธุยา
มุ่งหน้าอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี

ช่วงค่ำวันนี้รถมากเต็มทุกช่องจราจรเลย

ก็มีชะลอตัวบ้างในช่วงที่มีการก่อสร้างทางต่างระดับนะครับ
แต่พอเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพปริมาณรถก็หนาแน่นมากขึ้น
เคลื่อนตัวตามกันได้แต่ก็ช้าสลับหยุดนิ่งนะครับ
ช่วงขึ้นเขาในพื้นที่อำเภอมวกเหล็กต่อเนื่องถึงเข้าอำเภอปากช่องนครราชศรีมา
อันนี้ก็มีปัญหาหน่อยทางตำรวจทางหลวงก็เปิดช่องทางพิเศษให้แล้วนะครับ
ตั้งแต่กมที่สามสิบเอ็ดถึงกมที่สี่สิบห้าจะได้ช่วยระบายรถนะครับ
ก็เป็นจุดที่ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่
ที่ตั้งหน่วยบริการตำรวจทางหลวงทัพกวางที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีด้วย
ต้องทำงานหนักช่วงนี้นะครับเจ้าหน้าที่จนกว่าจะนู่นแหละ
เดินทางกลับกันหมดช่วงสิ้นสุดเทศกาลสงคราน ค่ะ
ทางตำรวจทางหลวงเปิดช่องทางพิเศษค่ะคุณผู้ชมถนนมิตรภาพขาออกนะคะช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสาม
ในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย ปากช่องนครราชสีมา เพราะว่ารถเยอะนะคะ
ถนนมิตรภาพที่จะผ่านอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมารถเยอะตั้งแต่โค้งวัดโคกพรม
บางช่วงเนี่ยโอ้โหท้ายแถวห้ากิโลแล้วคุณภาคภูมิ ครับ
ตำรวจก็ต้องให้รถไปวิ่งถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชศรีมานะคะ
แต่รถก็เยอะค่ะเพราะว่าเป็นจุดที่รับรถที่มาจากสระบุรี
แล้วก็รถที่ใช้เส้นทาง สามศูนย์สี่ กบินบุรีราชศรีมานะคะ
ตำรวจคาดว่าสภาพการจราจรถนนมิตรภาพโอ้โหหนาแน่นทั้งคืนแน่คุณผู้ชมค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกบุญเลิศว่องวัฒนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
ก็เลยสั่งให้มีจุดบริการประชาชน
ในพื้นที่อำเภอปักทงชัยแล้วก็ที่อำเภอเมืองนะคะ
ก็จะมีการรายงานสภาพการจราจรแบบทุกชั่วโมงเลย
แล้วก็จะปรับแผนระบายรถให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เจ้าหน้าที่เองก็จะเข้มงวดในการใช้ความเร็วกับรถทัวร์รถโดยสารสองชั้น
รถตู้รถกระบะก็จะดูแลมากเป็นพิเศษนะคะ
ครับ ดูเส้นทางสายเหนือหน่อยนะครับถนนผลโยธินขาออกนะครับ
ทุกสงกรานแล้วก็ปีใหม่จะมีปัญหาก็คือแถวสะพานเดชาติวงศ์ช่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ก็รถเยอะนะครับตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมารถมากเลยนะครับแต่ก็สามารถเคลื่อนตัวกันได้อย่างต่อเนื่อง
ตำรวจจราจรนครสวรรค์ได้เปิดช่องทางพิเศษแล้วก็ให้ตำรวจอยู่ประจำตามจุดที่มีสัญญาณไฟจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพื่อคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็เร่งระบายรถให้นะครับจะได้ไม่ติดขัดสะสมนะฮะ
ก็มีทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสายนครสวรรค์พิษณุโลกแล้วก็ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสองทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ด้านตะวันตก
ตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับยังสามารถเคลื่อนตัวตามกันได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะเรามีภาพบรรยากาศที่หมอชิดค่ะคุณภาคภูมิ

ไปรอรถกันเยอะค่ะเนี่ยนี่ภาพมุมสูงนะคะ
ดูสภาพคนรอกันอยู่แต่คนเขาบอกว่าคืนนี้เขารอได้นะ

ดูบุภเพสันนิวาสตอนจบสิคะคุณขา
เจ้าหน้าที่ขนส่งหมอชิดนี่
ถือว่าเอาใจผู้โดยสารได้ดีมาก

ก็เรื่องนี้อวสารแล้วนะฮะ

แล้วมีคนที่เขาทำการตลาดได้ถูกจุดมากนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าที่ขนส่งหมอชิดเนี่ยคนเยอะ

วันนี้เนี่ยเขาทำการตลาดแบบนี้เลยนะ
งั้นเดี๋ยวขึ้นรถแล้วแบตหมดดูอเจ้าไม่ได้นะ

ก็ต้องมีติดไปไงในรถก็ไม่มีที่ชาร์จไม่มีไฟให้ชาร์จแบต